คนร้ายเหิมเกลิมนะฮะคืนเดียวบุกเข้าไป
ลักทรัพย์บ้านถึงสามหลังในพื้นที่สองอำเภอของจังหวัดเชียงราย
แต่มีภาพจากกล้องวงจรปิดโอ้โหจับภาพไว้ได้ชัดเจนเลย
นี่พฤติกรรมของคนร้ายนะฮะนี่เขาเข้ามาก้มเงย
มองชั้นตู้เหล็กอะไรอย่างนี้นะครับ
เปิดทุกชั้นเลยนะเปิดทุกชั้นจริง
เปิดตู้เหล็กสามชั้นไม่เจอทรัพย์สินอะไร
หันมาเปิดลิ้นชักฝั่งที่เป็นโต๊ะเจอทรัพย์สินคุณ
เป็นเหรียญเป็นเงินที่เขาใส่ในตระก้าเนี่ยครับ
น่าจะเป็นเงินทอนเป็นอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ปรากฏคนร้ายนะโอ้โหเอาใส่ถุงก๊อบแก๊ปกลับเลยนะฮะ
นี่ครับเขาก็หันมาตรงนี้แล้วเห็นไหม
จะเป็นพวกเหรียญเงินทอน เอาใส่ถุงก๊อบแก๊ปแล้ว

แล้วก็คงแบบโอ๊ยเสียงมันจะดังหรือเปล่า

เขาก็เลยมองไปมองมาว่าจะมีใครตื่นมาได้ยินเสียงเขาเทเหรียญหรือเปล่า
นะครับแต่เขาก็แบบโอ้โหย่ามใจเหมือนกันนะ
เขาก็ขโมยแบบใจเย็นเหมือนกันเลย
นี่นะครับภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้
อันนี้ที่ร้านขายของชำเป็นตึกแถวสองชั้น
อยู่ที่บ้านโป่งมอนตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนั่นเหตุแรกนะ
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบและนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาดู
ก็อย่างที่เห็นแหละครับโอ้โหรื้อทรัพย์สินใหญ่เลย
แล้วก็ได้เหรียญไปใส่ถุงไปเหรียญสองตระก้า
แล้วเขาเปิดไปเปิดมาในกระเป๋าอีกนะคุณนะ

กระเป๋าเนี่ยมีธนบัตรอยู่ด้วยนะครับ
เจ้าของร้านขายของชำบอกว่าในคืนเดียวกันนี้ยังมีบ้านอีกหลังนึง
ห่างจากบ้านฉันไปประมาณสักกิโลนึงเนี่ย
พื้นที่บ้านแม่ผงที่ตำบลป่าก่อดำเหมือนกัน

จับภาพชัดเจนมากเพราะอันนี้เป็นภาพสี

กล้องเขายี่ห้ออะไรนะมันชัดจริง
ค่อยปีนเข้าหน้าต่างมานี่นะครับ
แล้วก็ดูเขาเอาเสื้อนะสีชมพู
เนี่ยทำมาเป็นที่คลุมหน้าเนี่ยโอ้โหไอ้เสื้อสีชมพูเนี่ยโดดเด่นมาก
มันชัดค่ะ มันชัดจริงๆนะครับแล้วก็เนี่ยฮะเขาก็มาขโมยของ
ภายในบ้านค้นหาทรัพย์สินภายในบ้านนะครับ
บ้านหลังนี้ได้เงินไปหนึ่งพันกว่าบาทนะครับส่วนบ้านหลังที่สาม
ที่ถูกคนร้ายบุกเข้าไปก่อเหตุอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองครับ
โดยบุกงัดบ้านผู้เสียหายและขโมยทรัพย์สินไปก็ได้ไม่มากนัก
ทีนี้ครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านขายของชำ
บ้านแรกที่ถูกขโมยนะที่ ตำบลป่าก่อดำ ค่ะ ค่ะ
ไปพบกับคุณกริติเทพอินตสุขเป็นผู้เสียหายนะครับ
ขออภัยเป็นญาติผู้เสียหายนะฮะมาให้กำลังใจ
แล้วก็มาอยู่ดูแลผู้เสียหายนะเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยแล้ว
กลัวกันหมดเลยแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะ
ช่วงเย็นวันนั้นคือมีรถเก๋งสีขาว
ขับมาจอดบริเวณตรงข้ามร้านตรงริมถนนคลองชมธาน
แล้วก็เห็นนะว่ามีชายสามคนหญิงหนึ่งคนลงมาจากรถ
เดินไปเดินมาแล้วก็หันมามองที่ร้านขายของชำของเขา
หลายครั้ง ชาวบ้านก็ไปสอบถามเหมือนกันเพราะมันน่าแปลกใจไงชาวบ้าน
เขาก็เป็นหูเป็นตาให้กันเขาก็ถามว่าทำอะไร
กลุ่มคนนั้นบอกมาหาปลาแต่ชาวบ้านบอกไม่เห็นมีอุปกรณ์จับปลาอะไรเลย
จะมาหาปลาอะไรตรงนี้และแต่งตัวไม่เหมือนคนมาหาปลาเลย
ชาวบ้านก็เลยสงสัยฮะยืนมองคอยมองแบบผิดสังเกตแล้วพวกนี้นะครับ
แล้วก็พื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย น่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันแล้วครับ
ล่าสุดตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันปตทป่าก่อดำ
ใกล้กับร้านขายของชำจุดที่ถูกขโมยเข้าไป
พบเบาะแสครับคนร้ายเนี่ยเป็นชายต้องสงสัยมากันสองคน
แล้วก็แบกบันไดเข้ามาซื้อข้าวกล่อง
นี่ตอนเข้ามาซื้อข้าวกล่องช่วงเวลาตีหนึ่งของวันเกิดเหตุนั่นแหละครับ
ก็คาดว่าน่าจะ ไปก่อเหตุมาแล้วแล้วก็ได้เงินมาแล้วไงคุณ

ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี

แห่งที่เกิดเหตุคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน

แต่ว่าชุดก็คล้ายกันนะคะเออตำรวจเขาเก่งนะเดี๋ยวก็ตามจับเจอ